ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เนี่ยทนายเดชาทนายของคุณแม่คุณแตงโม
คดีคุณตังโมอยู่กับเราที่ไทยรัฐนิวโชว์นะครับสวัสดีครับทนายเดชาครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ครับ คงต้องคุยกันหน่อยล่ะ นะประเด็นใหญ่วันนี้เลย
คือตกลงไปยังไงมายังไงคุณแม่ถึงให้มาพูดมาบอกเรื่องที่ว่า
โทรศัพท์มือถือคุณแตงโมเนี่ยโทรศัพท์ของลูกสาวเนี่ยคุณแม่ส่งให้บังแจ็คที่อเมริกาแล้ว
ก็มันมันเป็นข่าวนะฮะสองวันเนี่ยมันข่าวหนักเลยนะครับนะ
แล้วก็บางครั้งก็มีมาว่ามือถืออยู่ที่ผมอีก นะครับ อ่า
ก็แต่แม่แม่บอกเองนะ ว่ามือถืออยู่ที่ทนายเดชา ครับใช่ ครับ
นะตอนนี้มันก็สับสน นะผู้สื่อข่าวก็สอบถามกันเยอะ นะ ครับ อืม
ตื่นตั้งแต่ตีห้ามาก็มีรับโทรศัพท์จากผู้สื่อข่าว ผมก็เลยตัดสินใจช่วงบ่ายนะฮะ ครับ
บ่ายบ่ายเมื่อวานใช่ไหม บ่ายวันนี้ บ่ายวันนี้ โทรไปถามคุณแม่
ว่ามันมันเกิดอะไรขึ้น นะคุณแม่ก็ยอมรับว่าได้ส่งโทรศัพท์มือถือให้กับบังแจ็คไป ครับ โอ้
คุณแม่ไม่เคยถามทนายเดชาเลยใช่ไหมไอ้เรื่องส่งโทรศัพท์มือถือให้บังแจ๊กอะ
ผิดน่าจะสิบสามพฤษภา ไปรับมานี่ก็ไปไปรับคนเดียวอืม

ก็แกปรึกษาเฉพาะเรื่องกฎหมาย
แต่การปฏิบัติการอะไรของแกแกก็ทำก็เอง

ตอนที่พนักงานสอบสวนให้โทรศัพท์มือถือมาเนี่ย
เพราะว่าตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วโทรศัพท์คุณตังโม
เหมือนกับว่าก็ให้ทางญาติของผู้เสียชีวิตไป
เพื่อที่เผื่อเขาจะต้องไปทำอะไรต่อ ประมาณอย่างนั้น ใช่ครับครับ
เพราะอะไรแม่ถึงให้บังแจ๊กไปคุณแม่ได้บอกทนายเดชาว่าไง
วันนี้ที่คุยนะ แกบอกว่าบางแจ๊กเนี่ย ครับ
ก็มาเล่าให้แกฟังว่าในนี้มันมีข้อมูลมีคลิป
ที่เป็นพยานหลักฐานสำคัญว่าแตงโมเนี่ยถูกฆ่าตายบนเรือ อืม
มีการกรีดขาอะไรต่างแบบที่ยูทูบเบอร์คนหนึ่งก็พูด
ลักษณะนั้นเลย เอามีดกรีดขาเลือดไหลหมด ผลักตกหัวเรือ อ่า ครับ
อะไรทำนองนั้นนะ นี่ค่ะอยากให้ดูหน้าจอตอนนี้ค่ะ
ทนายเดชานี่คือทีมข่าวของเราวีดีโอคอลคุยกับบังแจ๊ก
เขาบอกว่าเขาอยู่แคลิฟอร์เนียแล้วเขาก็โชว์มือถืออันนี้
เขาบอกว่าเนี่ยมือถือของแตงโมอยู่ที่เขาจริงแล้วโชว์ให้ดู
มันใช่ไหมคะทนายเดชาเคยเห็นใช่ไหมคือเครื่องนี้เลยใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทนายเดชาบอกมาคุณแม่บอกว่าส่งให้บังแจ๊กแล้ว
มันนี่วันนี้บางแจ๊กเขาโชว์ให้ดูเลยว่าจริง
ครับ ทนายเดชาแล้วบังแจ๊กเขายอมรับกับทีมข่าวของเรา

มันก็มีกฎหมายผิดพรบคอมพิวเตอร์ตั้งแต่มาตราเจ็ด แปด เก้ามันสามมาตรา
มาตราเจ็ดก็คือการเข้าถึงโดยไม่ชอบ นะครับมาตราแปดก็คือเข้าเครื่องที่เขามีรหัส ค่ะ ครับ

มันเป็นอาญาแผ่นดินก็สามารถดำเนินการได้

เกิดในต่างประเทศต้องรับโทษในราชอาณาจักร

แล้วแม่จะมีส่วนเกี่ยวข้องในความผิดไหมคะ

แม่รู้เห็นหมดเลยนะทนายเดชา

คุณแม่ก็บอกว่าแกให้ไปเพราะแกอยากจะรู้สาเหตุการตาย

ก็มาหลอกล่อแกอยู่เป็นเวลานาน

คิดว่าในในโทรศัพท์มือถือเนี่ยจะมีคลิปที่เกี่ยวกับการฆ่าแตงโมบนเรือ
งั้นจะแปลว่าบังแจ๊กมาหลอกแม่ไหม

คุณแม่น่าจะเป็นผู้เสียหายก็ได้
แต่ผมก็ไม่รู้ว่าคุณแม่ไปมีส่วนหรือไม่

แต่ถ้าคุณแม่รับเงินมันมีกระแสข่าวว่าคุณแม่ได้เงินด้วยนะ
เรื่องเงินเนี่ยคุณแม่ไม่ได้เล่าให้ฟังเลย
ก็ยังไม่มีรายงานว่าคุณแม่ได้รับเงินหรือไม่
คือเท่าที่ฟังก็คือบังแจ๊กเนี่ยบอกกับแม่ว่าถ้าเอาโทรศัพท์มือถือมาให้เขาเนี่ย

แต่เขาบอกว่าเขากู้ได้แต่ว่ามันจะเหลืออยู่สองภาพที่ถูกลบไป

แม่คุยกับบังแจ๊กในช่วงเวลานี้ บังแจ๊กบอกผมกู้ได้ อืม

แม่ก็เลยด้วยความที่ว่าอยากจะดูอยากจะรู้ว่ามันคืออะไรมันเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมอะไรอย่างนั้นหรือเปล่า

แต่ข่าวที่บอกว่าแม่ได้เงินสามแสน จากการส่งโทรศัพท์มือถือไปให้บังแจ๊ก

แม่ไม่ได้พูดหรือว่าแม่ไม่ยืนยันหรือว่า

จะได้รับจริงหรือไม่เนี่ยอันนี้ไม่มีหลักฐาน
นายเดชาถามแบบนี้ถ้าสมมุตินะถ้าสมมุติคุณแม่รับเงินจากบังแจ๊กจริงสามแสนในมิติทางกฎหมายมันเป็นยังไงบ้างคะ
มันก็เป็นลักษณะของการขายเครื่องหรือเปล่า อ้าว
แล้วขายสินค้าเครื่องของลูกสาวเขาเขามีสิทธิ์ไหมเขามีสิทธิ์ไหม
มีมีทรัพย์สินของเขาก็จะขายขายขายยังไงก็ได้
แล้วมันไม่เกี่ยวกับมันเป็นหลักฐานทางคดี
คดียังไม่จบเลย

ผมทราบจากทางตำรวจทางอายการก็คือว่ามีการดูด

ขายได้ลำพังแค่การซื้อขายโทรศัพท์เนี่ย

เพื่อให้ไปปล่อยภาพ ละเมิดสิทธิส่วนบุคคล

อย่างเช่นเอามือถือของลูกสาวไปให้

แม้กระทั่ง บริษัทที่เป็นเจ้าของเครื่องในประเทศไทยก็

มั่นใจบังแจ๊กอะทนาย
มั่นใจบางแจ๊กว่าถ้าไปในอเมริกาเนี่ยนะ

ตอนนั้นแกยังซัดบังแจ๊กเรื่องผ้าลายลูกไม้อะไรอยู่เลย
คือผมว่าระยะหลังเนี่ยแกก็ไม่รู้ไง

ถามถามถามทนายเดชาก็แล้วกันไหม
ถ้าคุณแม่ฟังอยู่ต้องด้วยความเคารพนะครับคุณแม่
เผื่อท่านผู้ชมที่ดูอยู่จะได้เคลียร์พร้อมกันไปด้วย อืม
เขาว่ากันว่าคุณแม่เนี่ยไม่มั่นใจว่าสุดท้ายปลายทาง
คดีเนี่ยที่ตอนนี้ส่งสำนวนไปอายการแล้ว
ทนายเดชาเป็นทนายในคดีอยู่เนี่ย
จะได้เงินเยียวยาชดใช้จากคดีที่ตอนนี้ข้อหาตามนี้
เท่าไหร่อะไรยังไงหรือจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ อืม
พอบังแจ๊กบอกมาถ้ามาทางนี้ อาชญากรรม
มันเป็นคดีฆาตกรรมแน่มันจะได้เท่านั้นเท่านี้แบบนั้นแบบนี้

แล้วถามแม่ไหมว่าแม่ทำไมแม่ไม่มั่นใจอะไรถึงไม่ปรึกษาทนายเดชา เออคือคือบางครั้งเนี่ยคุณแม่ก็อาจจะมองว่า
ผมเนี่ยสนิทกับตำรวจ นะเพราะสังคมทั่วไปบอกผมเป็นโฆษกตำรวจบ้างอะไรเงี้ย นะทั้งๆที่ผมกับคุณแม่เนี่ยเวลาไปพบพนักงานสอบสวนอะไรก็ไปด้วยกันนะ อืม อืม

ค่ะแล้วหลังจากทนายเดชาแถลงไปแล้ววันนี้ได้คุยกับคุณแม่หรือยังคะ

เหรอตอนนี้ลองโทรอีกที ไหมเผื่อ เผื่อคุณแม่รับสาย เออได้โทรไหมได้โทรไหมมือถือมือมือถืออยู่

ผมว่าแกต้องรอตั้งหลักก่อนถ้าถามผมนะ

แล้วทำไมต้องขออนุญาตแล้วทำไมแกไม่พูดความจริงตั้งแต่แรก
นักข่าวก็ถามตั้งแต่วันแรกเลยนะคะทนายเดชา

ยังไงอาจจะกลัวว่าต้องไปรับผิดอะไรหรือเปล่า

หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ผม คิดเอาเองนะ เออ อ๋อเหรอ คะ อืม

คือพอทนายเดชาแถลงเมื่อบ่าย
เพจของเนี่ย

สองข้อแรกเนี่ยเป็นเรื่องของภาพคุณกติก

แต่ข้อสามนี่เขาบอกว่า
การที่ทนายออกมาไลฟ์ชี้แจงเรื่องคุณแม่
ให้มือถือไปกับคนที่อยู่ต่างประเทศ

เดี๋ยวจะมีคลิปตัดต่อออกมา
ทำไมทนายต้องรีบร้อนออกตัวขนาดนี้
มีใครกลัวว่าจะมีคลิปอะไรในมือถือคุณแตงโมที่เชื่อมโยงเหตุการณ์ได้อีกหรือ
ถึงรีบ ให้สัมภาษณ์ดักเอาไว้ก่อน

ไม่มีครับเพราะผมไม่เคยพูดอะไรที่มันผิดกฎหมายหรืออะไรต่าง อืม
ทนายเดชาค่ะงั้นขออนุญาตเดี๋ยวให้ไปฟังเสียงบังแจ๊ก
เมื่อกี้เลยค่ะที่เราวีดีโอคอลไปถาม

คุณแจ๊คได้รับโทรศัพท์แตงโมอยู่ในมือใช่ไหม
ใช่ เป็น iPhone เรารับปากแล้วไง
โมโมอามินาเขารู้โมอามินาเขารู้แล้ว เขาเห็นแล้ว อืม ไปถามเขาเลย อืม อืม
ได้รับโทรศัพท์มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
รับมาก็ประมาณประมาณสัปดาห์หนึ่งได้มั้ง ที่เราสัมภาษณ์เมื่อกี้เลยค่ะทนายเดชาคะแล้วบาง
ฝากถึงทนายเดชาด้วยนะ ฝากทิ้งท้ายเอาไว้ ว่าหยุดเข้าข้างตำรวจและห้าคนบนเรือได้แล้ว
เดชาจะตอบยังไงไหมคะ นี่คุณแม่คุณทนายเดชาโทรต่อโทรศัพท์หาคุณแม่อยู่นะ

จะได้คุยกันพอดีเลย เรื่องของตัวของบังแจ็คเนี่ย เดี๋ยวหลังสองทุ่มท่านผู้ชมกลับมาฟังเต็มๆอีกครั้งหนึ่งนะ ครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ
ถือของคุณแตงโมเนี่ยเอามาโชว์ว่าอยู่ที่เขาจริงต้องเอาคืนไหมต้องเอากลับคืนไหมทนายเดชา
ถ้าตามคดีอะไรพวกนี้ถือว่าคดีมันมันจบแล้วหรือยัง

ครับเพราะข้อมูลอยู่ที่อัยการหมดแล้ว
แล้วรูปที่บอกมีโอ้โหเป็นล้านเลยล้าน
เฉพาะในวันเกิดเหตุเนี่ยมีประมาณห้าร้อยภาพ

ไม่รับสายแล้วแกก็คงไม่สะดวกนะครับ
เดี๋ยวทนายตอบตอบบางแจ๊กนิดนึงที่ถามค้างไว้
เข้าข้างตำรวจและห้าคนบนเรือได้แล้ว
ผมไม่ได้เข้าข้างตำรวจนะเออนะทุกวันนี้ ก็ว่ากันไปตามเนื้อผ้า
ไม่มีอะไรเข้าข้างตำรวจตรงไหนไม่มีนะครับไม่มีนะครับแล้วก็ไม่ได้เข้าข้างคนบนเรือด้วย
จะไปเข้าข้างเขาทำไมมันได้อะไรเงินทองเขาไม่ได้จ้างเรา ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังเสียงบังแจ๊กหน่อยเขายอมรับว่าเป็นคนโพสต์อะไรต่างนานาเนี่ย

อันนี้เราโพสต์แต่ว่าเพจที่ทั่วไปในเพจเล็ก ๆ เนี่ย
ตรงนี้เราไม่ได้โพสต์อะไรทั้งนั้นอะ ไม่มีการไลฟ์สดในเพจ
ไม่มีการโพสต์คลิปอะไรต่างนานาที่ตัดต่อเนี่ยไม่มี
เพราะเราสิ่งไหนที่เราเปิดเผยขึ้นมาเนี่ย มันเป็นสิ่งที่อยู่ในเครื่อง
และเป็นข้อได้จริง ไม่มีการตัดต่อ อืม

ต่อศาลออกหมายจับเลยครับ นะครับมันผิด ชัดเจนอยู่แล้วนะ อื ม เห็นทนายเดชาบอกจะประสาน เอฟ บี ไอ เลยเหรอ ก็ก็ผมติดต่อไปยังเพื่อนผมที่ที่ที่ลอสแองเจลิส นะครับเขาบอกว่าการกระทำแบบนี้มันในสหรัฐก็ผิด เขาก็ต้องการข้อมูลว่าชื่อจริงนามส อ่า อืม

มีคนตั้งข้อสังเกตว่าไม่แน่ใจว่าบังแจ๊กดำเนินการทั้งหมดเหล่านี้โดยลำพังคนเดียวหรือเปล่าด้วยซ้ำ อ๋อเป็นไปไม่ได้นะครับ

คอยประชาสัมพันธ์นะเดี๋ยวจะปล่อยกี่สองชั่วโมงครั้งหนึ่งอะไรต่าง อื

ค่ะ แม้กระทั่งการ คนเดียวทำไม่ได้เลยต้องเป็นกระบวนการ
พิมพ์ภาษาไทยที่แบบโอ้โหเป็นหน้ากระดาษยาว

อันนี้ก็ต้องมีคนไทยพิมพ์ให้นะครับ

อาจจะเป็นหมอเป็นทนาย
ค่ะ หรือใครที่รู้เรื่องคดีเนี้ย

เพราะว่าดูการพิมพ์การอะไรต่างเห็นนะข้อความ
สำนวนอะไรต่างๆต้องรู้เรื่องคดีดีนะ
ครับแล้วต้องมีคนกระจายข่าวด้วย

อย่างนั้นทั้งหมดทั้งมวลทนายเดชามองว่า

ทนายเดชาเคยเห็นโทรศัพท์คุณตังโมไหม

ทีมข่าวบันเทิงของเราถามไปยังคุณแอนนา
คุณฮิปโปเพื่อนสนิทคุณตังโมแล้วนะฮะ

แบบนี้แบบนี้เนี่ยคือเครื่องนี้เลย

บอกว่าโอ้โหแบบนี้เนี่ย
คุณแม่ทำอะไรไม่ปรึกษาทนายเดชาเลยอะ
ทนายเดชาจะถอดใจจากคุณแม่พนิดาไหมคะ?
คือตอนนี้ไปทิ้งเข้าไปมันก็สังคมก็ประนาม

คือยังไงก็จะเป็นทนายความในคดีต่อ จะใครจะมาเป็น
ไม่แตกคอไม่ทะเลาะไม่โกรธคุณแม่เหรอ

เพราะว่าในสภาวะที่สภาพจิตใจเป็นแบบนี้
แล้ววันๆเนี่ยมีแต่คนเข้ามาเสี่ยม

ก็มีดาราคนหนึ่ง

คือเข้ามาแทรกแซงเยอะแยะเลยอีกคนนึงก็มาขอไลน์คุณแม่
คือวันมันจะมีคนมาฆาตกรรมฆาตกรรมอย่างนี้
พวกสายฆาตกรรมเนี่ยทำให้คุณแม่คุณแม่แกสับสน
คิดว่าสิ่งที่ตำรวจทำเนี่ยเฮ้ย ช่วยเหลือคนบนเรือไหม
รับเงินหรือเปล่าอะไรต่างสับสนไปหมดเลย อื

แต่ในมุมหนึ่งสังคมเขาก็มองว่า

มองครับนะแต่มันไม่มีหลักฐานไง
ไม่มีหลักฐานพอไม่มีหลักฐานปุ๊บเนี่ย
การจะเป็นฆาตกรรมมันต้องมีหลักฐานรองรับ
สมมุติตำรวจสั่งฟ้องฆาตกรรม
อายการสั่งฟ้องฆาตกรรมมันก็ยกฟ้องเนี่ยมัน
หลักฐานมันไปไม่ถึง นะครับ
เวลาศาลตัดสินก็ต้องดูจากพยานหลักฐาน อืม
เดี๋ยวยังไงได้ตามกันต่อหลังสองทุ่มทนายเดชาครับ

ถ้าบอกอะไรไปถึงคุณแม่ได้ยังไม่ได้รับสายเราเลย

ณขณะนี้อยากบอกอะไรเพิ่มเติมกับคุณแม่คุณแตงโมหน่อยไหมฮะ
ก็อยากให้คุณแม่นิ่งๆนะครับแล้วก็พูดความจริง นะครับ อืม

ผมได้สาวมาว่าท่านผู้บัญชาการออกหมายเรียกแล้ว

ให้คุณแม่ไปไปให้ปากคำ

หลักฐานจากโทรศัพท์ที่ส่งไปให้บังแจ๊กนี่เหรอ นะครับ นะเอ่อ

คุณแม่ ติดต่อทนายเดชานะมีหมายเรียกมานะ นะครับ

ถ้าเราต้องการที่จะค้นหาความจริงเรื่องสาเหตุการตายลูกเรา

ทนายขาดอะไรไปนิดนึงอะทิ้งท้ายอะ จุ๊กกลัว ถึงใครฮะ จุ๊กรู จุ๊ก

จุกรูได้ ครับ ขอบคุณจริงๆฮะทนาย
ชาครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทนายเดชา
เดี๋ยวกลับมาติดตามหลังสองทุ่มเพิ่มเติมนะฮะประเด็นเรื่องนี้